อาทิตย์นี้รายการสูญพันธุ์ Toward Extinction จะนำพาคุณผู้ชมไปเยือนถิ่นอาศัยของมังกรโคโมโด
ถึงประเทศอินโดนีเซียเกาะโคโมโด ติดตามชมทางไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง เวลา แปดนาฬิกา
ถึง แปดนาฬิกาสามสิบนาที